ไปดูเรื่องของคุณไอซ์ปรีชยานะ
นั้นก็ไปเปิดใจในรายการพี่หนุ่มเรียบร้อยไปแล้วนะคะ

หลังจากที่มีการได้พูดออกไปเขารู้สึกสบายใจขึ้น
แล้วก็มีการให้การกับตำรวจไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ยืนยันบอกว่าตัวเขาเองเขาสั่งสายนายมา
ซ์เนี่ยยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่แจ้งข้อหาหรือพบความผิดปกติ
แม้ว่าจะมีการครอบครองสายนายแต่ไม่มากเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะคะ
อย่างไรก็ตามก็จะมีการให้กระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยไปตรวจสอบบริษัทที่การนำเข้ามาเนี่ย
แล้วก็มีการหารือกับอธิบดีกรมโรงงานถึงการนำเข้าสารสายนาย
และพิจารณาว่าโรงงานที่จำหน่ายเนี่ยจะเข้าข่ายความผิดใดหรือเปล่า
ซึ่งล่าสุดอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมก็มีการเปิดเผยหลังการประชุมร่วมกับตำรวจนะคะ
บอกว่าการประชุมร่วมกับคณะทำงานตำรวจในคดีของคุณแอมสายนาย
ทางกรมโรงงานมีการชี้แจงแนวทางการควบคุมเรื่องของการนำเข้าสารสายนาย
ทางกรมเนี่ยต้องควบคุมให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของพรบวัตถุอันตราย
แล้วยืนยันบอกว่าเจ้าหน้าที่กรมโรงงานไม่มีความบกพร่องในเรื่องนี้
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยค่ะมีบริษัทที่ขออนุญาตในการนำเข้าสารสายนายทั้งหมดสิบสี่รายนะคะ
รวมปริมาณที่นำเข้ามาก็ประมาณแปดสิบตันต่อปี
แล้วก็มีผู้ใช้งานรายย่อยอยู่ประมาณ สองพัน ราย
ซึ่งบริษัทที่นำเข้ามาเนี่ยจะต้องเป็นผู้ควบคุมดูแลการใช้งานของผู้ซื้อด้วย
โดยกรณีที่คุณแอมเนี่ยมีการนำไปวางยา
แล้วก็มีไอซ์ปีชยานำไปใช้เรื่องของการฆ่าสัตว์เลื้อยคานเนี่ย
ถือเป็นการใช้ผิดวัตถุประสงค์ทั้งคู่
หลังจากนี้ทางกรมโรงงานในฐานะผู้เสียหาย
ก็จะเข้าร้องทุกข์กล่าวโทษเพื่อจะดำเนินคดีต่อไป
โดยกรณีนี้นะคะก็มีโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินสามแสนบาท
นั่นแหละค่ะ ข้าวใส่ไข่
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา